สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ นะครับผมสวัสดี ด้วย สด ให้เยอะสวัสดีค่ะชาวช

ครับผม นะฮะอันนี้ให้ย้วยฮะ อันนี้ให้เยอะไหมคะ
เริ่มต้นรายการดีนะเธอสองคน เสือนี่

นะ เสืออะไรคะ เสือสมุงสมิง ออกแนวหวาน
ข่าวแรกเนี่ยโหดร้ายจังเลย
ที่ติดตามกันมาตั้งแต่เมื่อวานข่าวป้นทอง

ใช่ครับถือว่าเป็นเหตุการณ์อุกอาจมากแล้วก็ ต้องตามให้ได้ฮะ
ก็พันธุรกิจเอกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เนี่ยนะคะก็จากการตรวจสอบทรัพย์สินที่ถูกประทุษร้ายเนี่ย
เป็นทองคำรูปภัณฑ์น้ำหนัก ยี่สิบหก บาท สอง สลึง
ทั้งหมดมูลค่าประมาณห้าแสนเศษบาท
ครึ่งล้านครึ่งล้านทีแรกเราคิดว่าสี่ห้าล้านเนอะ

มียอดผู้เสียชีวิตสามรายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสี่ราย

ไม่รู้เลยเธอเขาคนก็มองทำไมใส่หน้ากาก

ก็งงไงนั่นมองอยู่นะว่าทำไมใส่หน้ากาก
รอพอคนที่หนึ่งยืนอยู่นางเดินเข้ามาปั๊บ

เนี่ยเห็นสีสีแดงนะฮะ

คว่ำเลยเป็นหนึ่งนี่ไงไม่มีการ

คนที่บางคนยังเดินอยู่เนี่ย
ไม่รู้เลยจนทั้งเห็นคนล้มลงไปถึงได้เริ่มวิ่งหนีกัน

ที่เขากระโดดขึ้นไปแล้วเดินเนี่ยไม่มีการรีบร้อนใด

ทรงตัวดีมากคือเป็นคนที่ออกกำลังกาย

มีการฝึกฝน มีการเคลื่อนไหวเนี่ยดีคุณ

โอ้โห แบบไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเลยแต่ตอนนี้คือออกไปยิงยามอีกทีหนึ่ง

ท่านรองโฆษกเนี่ยก็บอกว่า

ปูพรมไล่ล่ากดดันในพื้นที่

ตำหนิรูปภัณฑ์คนร้ายตำหนิรูปภัณฑ์รถจักรยาน

สีขาวแดงที่คนร้ายใช้หลบหนี

ตอนนี้นะคะคนที่อยู่ถนนเนี่ย
เชื่อว่ากล้องคนเนี่ยมีกล้องหน้า

มากหลายคนคือลองไปเช็คดูว่าตัวเองขับผ่าน

เผื่อเขาอาจจะมาใส่ทีหลังอะไรอย่างนี้ เอาดูเลยเนี่ย
เวลาเนี่ยดูช่วงเวลาแล้วก็ช่วยกัน
ตำรวจแห่งชาติก็ได้สั่งการให้เร่งสืบสวนไล่ล่า

ท่านก็เน้นย้ำว่าชุดคลี่คลายคดีเนี่ย
ต้องทำงานอย่างระมัดระวังเนื่องจากคนร้ายมีอาวุธปืน
ซึ่งหากมีการต่อสู้ขัดขืนและประสงค์ถึงชีวิต
เจ้าหน้าที่อาจจะจำเป็นต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาด
ตามระดับ การใช้กำลังที่มีเนี่ยนะ

คือถ้าถึงความจำเป็นก็ต้องจับตาย
พูดกันตรงนะฮะอย่างไรก็ตามกรณีที่มี
ผู้ที่แจ้งบ่อแสคนร้ายจนกระทั่งไปสู่การจับกลุ่มได้นะคะ
เขาจะมีเงินรางวัลให้จำนวน สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท
เพื่อขอบคุณการกระทำหน้าที่พลเมืองดีในครั้งนี้
รูปภัณฑ์ทองรูปภัณฑ์ว่าที่โดนเอาไปเนี่ยนะฮะ

ให้แจ้งเลยที่สพเมืองลบบุรีได้ที่เบอร์หรือว่าที่เบอร์ หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือว่า หนึ่งห้า
ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะตามหมายเลขที่ขึ้นมาให้นี่แหละค่ะ

ขณะเดียวกันนี่มาดูที่อธิบดีกรมสุขภาพจิต
ท่านก็บอกว่ามีการนำเสนอเนื้อหาและภาพที่รุนแรง
คือบางคนไม่ได้เซ็นเซอร์เลยนะฮะในบางเพจเนี่ย
ก็ท่านก็บอกว่าเนื้อหาจำนวนมากประกอบด้วยภาพความรุนแรง
และภาพของผู้ที่รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้

ความรุนแรงนี้จะก่อให้เกิดความโกรธแค้นเสียใจโศกเศร้า
และเกิดความกลัวและความวิตกกังวลทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องและผู้ที่ดูข่าว
ที่ได้รับข่าวสารเนี่ยค่ะและไม่มีประโยชน์อันใดต่อสังคมส่วนรวมขอให้ประชาชนใช้สื่อโซเชียลในเชิงบวก
สนับสนุนข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับเจ้าหน้าที่ก็หมายความว่า
อะไรที่รุนแรงหรือว่าจะเช่นกองเลือดหรือการล้มลงของของผู้ที่รับที่ถูกยิงเนี่ยนะฮะให้เลี่ยง
เพราะว่ามันเป็นการเพิ่มความทุกข์ให้กับเจ้าทุกข์ คนที่สูญเสีย ใช่ ค่ะ เราดูเนี่ยเราเป็นคนนอกเรายังเจ็บเรายัง เสียใจ ถูก ต้อง ตอกย้ำ ใช่ มันเหมือนตอกย้ำไปเรื่อยๆ แม่ ขนาดนี้ โทรไปกลับไปที่บ้านแม่บอกว่าพอได้ยินข่าวนี้ยังแบบ เปลี่ยนรีโมทผ่าน ข่าวเลยกลัว เออ ใช่เพราะว่า มีความมี เราก็มีความโกรธแค้นไปไปเพิ่มไงมันมันมันไม่ได้ช่วยอะไรอะมัน มันมันกระทำซ้ำให้กับ ถูก ต้อง
ตัวเองแล้วก็ แล้วยิ่งดูหลาย ๆสำนักข่าวเนี่ยก็จะมีกล้องแต่ละมุมที่มัน ที่มันไม่เหมือนกันอะ แล้วทีเนี้ย ถูก ใช่ตอนนี้มาใหญ่เลย ตอนนี้มาใหญ่เลยแล้วก็ซูมให้เราด้วย
พอได้ดูปุ๊บเนี่ยมันก็ยิ่งตอกย้ำเข้าไปใหญ่
ท่านผู้ชมเลี่ยงที่จะดูดีกว่าถ้าถ้าเห็น
เพราะบางทีเราก็เห็นนะนะว่ามันอยู่ในเพจไหนบ้าง
แต่ก็ เอ๊ะเขาใส่หน้ากากเนอะ

คือเขาไม่เห็นรูปภัณฑ์สันธารเลย

แล้วถ้าดูคล้ายคุณแม่มันแต่งตัวเรียนแบบคล้ายเกม

แต่นี่คือแบบมั่นใจที่จะเดินเข้าไปในห้าง

รองเท้านี่ไม่ใช่รองเท้ากระโหลกกะลาทั่วไปใช่ไหม?

หมื่นกับแม่เป็นหมื่นเป็นแปดแปดพัน

ก็ใช่ไงมันจะจับมาก็ไม่รู้ว่าใช่คนนี้หรือเปล่า
อ๋อแหมเขาไม่ได้มั่วสิเขาจะจับแพ้ไง
แต่ตำรวจไทยเก่งคุณแม่ยากกว่ายังเคยจัดการมาแล้วแม่
อาจจะมีบางบางช่วงบางตอนที่เขาอาจจะหลุด ใช่ หาจนได้นะ คือคล้ายๆกับว่าถ้าเกิดตอนนี้กบดานแบบว่าอยู่นิ่งๆเฉยๆอาจจะต้อง
เหมือนต้องเขาต้องเข้าไปหาเขาอะแต่ถ้าเกิดเขาเคลื่อนที่โดนแน่นอน การที่ใจเย็นแล้วก็ทำอะไรเป็นขั้นๆอย่างนี้ไม่ได้ตอนนี้ยังไม่ไม่ยังไม่มี
ข่าวเลยว่าหลบหนีไปทางไหนถ้าถ้าหมายถึงเป็นไปตอนนี้ที่ตำรวจจะไม่เปิดเผยหรือเปล่าไม่รู้ซึ่ง
จริงก็น่าจะมีบ้างนะเพราะว่าเพราะว่าไอ้กล้องวงจรปิดมีทั้งจังหวัด แต่เขาอาจจะยังไม่เปิดเผย ถูกต้อง
ข้างต้องมีใครรู้จักนิสัยเขาบ้างอะ ตอนนี้ยังไม่รู้เขาเป็นใครไง ก็ปิดขนาดนี้เพื่อนก็จำไม่ได้ ใช่ คือจาก ใช่ไง ใช่ พี่หนุ่มลงพื้นที่ด้วยนะฮะ นะฮะ ใช่ครับ ทอง ยี่สิบหก บาท ที่จริง
ถ้าดูจากเนี้ยเขาน่าจะกวาดได้เยอะกว่านี้นะคุณแม่ถูกไหม คือการที่เขาสามารถจะทำให้คนล้มไปหมดเลยแล้วเขาหยิบทองแค่ครึ่งตู้
สำหรับพี่ว่าเขามีโอกาสที่หยิบได้ทั้งหมดแต่ทำไมทำแค่นี้

จริงแล้วใช้เวลากี่นาทีเองอะ ไม่ถึงนาที
ก็นี่ไงทำไมถึงเอาเหมือนกับทำแค่นี้

คือถ้ามันหลุดไปจากตัวคนร้าย

แจ้งมาเลยที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือว่า หนึ่งห้า

ส่วนคนที่ดูข่าวแล้วเครียดหรือว่ารู้สึกตัวเองโกรธ
แล้วอยากจะให้มีการปรึกษานะครับ

เพราะมีหลายคนเราเห็นในโซเชียลแบบ

แต่ว่าเขาตัวเจ้าของร้านอะ

เราว่าเขามีเขามี

แต่ละทองมีตระกูลของมันครับตระกูลนี้ตระกูลนี้เส้นทางไหนเส้นทาง
ล็อตนี้กี่เส้นล็อตนี้กี่เส้นอะไรประมาณนี้นะครับผม
ตอนนี้คือข่าวนี้ทำให้ข่าวอื่น เงียบไปเลย
ถูกต้อง โหดร้าย ก็มันมันไม่น่ามันไม่น่าเกิดในความเป็นจริง

จริงมีข่าวที่หีบเหล็กอีกข่าวนั้นก็โหดนะ
ครับไอซ์เบาไปเลยนะฮะเจอข่าวนี้ไป

ตอนนี้เราว่าไอ้วงจรปิดน่ะ
พูดดีไม่ดีก็คนร้ายก็ดูทีวีอยู่
ได้เลยไหมตอนที่ที่ยิงรถตู้รถอะไรรถเก๋งที่ที่รถ ได้ฮะเขาจะมีเส้นทางข้ามจังหวัดได้เลย มัน
ดูจากนี่ไปสมมติว่าไปเส้นทางนี้สายหลักปุ๊บ เขาก็จะ มีหน้า ร้าน นี้ปั๊มน้ำมันนู่นนี่นี่นั่นบ้าน ถูก ต้องนะครับผมนะฮะแล้วรถเนี่ยเอ่อ หน้าร้านอันนี้สี่แยกอัน นี้ เพราะมันในเมืองเนาะ อืม เนี่ยออกไปจากห้างเนี่ยเราว่าน่าจะได้หลาย ขอให้มี
หวะพลาดแบบไม่ใส่โม่งอะมาใส่แบบไทย
ท้าย ตอนนี้ก็ได้แค่ส่วนสูงเพราะวัดจากที่เดินเข้ามาทางประตูก็คือหนึ่งร้อยหกสิบหก ร้อยหกสิบหกไม่ถึง ผอมหนึ่งร้อยหกสิบหก กระโดดตัวลอยขึ้นมา บน ตู้เลยอะ ครับผม ไม่ถึงร้อยเจ็ดสิบด้วยเหรอ โอ้แต่ ผอมผอมบางมาก นะฮะ ถูก ต้อง ไม่ถึงผอมแต่อืม
ครับผมตรงนี้นะฮะน่าจะเตรียมการมาเป็นอย่างดีแล้วก็มีการ
ฝึกฝนตัวเองมาเป็นอย่างดีเพราะว่ามีการแบบว่า
กำหนดหนึ่งนาทีในการป้นด้วยนะไม่ถึงหนึ่งนาที เอาแค่นี้ เอาแค่นี้
เดินออกเดินนะไม่ได้วิ่งเลยนะ ก็นั่นแหละเขาบอกว่าคือใจเย็นเกินนะแม่ในการเดิน แล้วมองอ๋อมียามใช่ไหมจะมาปิดประตูใช่ไหมซึบหันไปสอย แต่เหมือนเขาเขาคงมาดูหลายรอบแล้วแหละว่า การเคลื่อนไหวของที่เนี่ย ไม่ลนไม่อะไร ตำรวจเพิ่งออกไป
ตำรวจมาตรวจห้างถึงเก้าครั้ง
เพราะตรงร้านทองเนี่ยวันหนึ่งเก้าครั้งนะ

อาจจะเป็นไปได้พี่ผัดตอนที่มาลาดเหลาไง
แล้วเรามันจะดูไงฮะ เขาจะดูว่า ใช่จะดู
คือวันละกี่รอบช่วงนี้เขาทำอะไรอะไร
ตอนนี้ต้องดูกล้องวงจรปิดย้อนไปว่า ถูกต้อง
แล้วมีใช้รถยี่ห้อนี้หรือเปล่าอะไรประมาณนั้น
ถูกต้องนะฮะอาจจะเป็นขอให้ตำรวจจับได้โดยเร็วแล้วกันนะครับ
มาถึงเรื่องราวของสาวเมาแล้วขับบ้างดีกว่า
เล่าประสบการณ์เจอพี่ตำรวจใจดีฮะให้เอาเหล้าในรถนะครับ
แลกกับการไม่ถูกจับฮะเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับ
จริงฮะเมาแล้วขับครับ
เป็นอีกหนึ่งสาเหตุหลักของการเกิดอุบัติเหตุ

ชาวเน็ตเนี่ยมีการแชร์ต่อแล้วก็วิภาควิจารณ์นะครับ
โพสต์ของหญิงสาวรายหนึ่งครับคุณผู้ชม
หลังจากที่เธอออกมาเล่าประสบการณ์ถูกตำรวจจับเป่า
เมาแล้วขับที่ด่านตรวจบนเส้นทาง บางนาตราด สักหน่อยครับพี่

รู้ค่ะนะครับจะจ่ายเท่าไหร่ว่ามา
สมมุติว่าฉันเป็นคนอื่นเดินมาห้องน้ำไป
อ๋อห้องน้ำเรียงหลังหรือครับหลังหลังเนี่ยอะไรฮะ

อ้าวอีตำรวจเดี๋ยวเธอ กลับกลับมาอีกที

อีป้าที่ไปเก็บสิ ในรถมีเหล้า ถูก
ครับโดยเธอโพสต์ว่าเพิ่งกลับมาจากงานฉลองวันเกิดเพื่อนนะครับแล้วก็ดื่มไวน์ไปจนเมา

จากนั้นตำรวจก็ได้พบว่าเธอเมาแล้วก็ขับจริงฮะ
พร้อมกับบอกเธอว่าเมาแล้วขับต้องถูกจับส่งขึ้นสารเสียค่าปรับสองหมื่นบาท
โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ยื่นข้อเสนอมาให้เธอว่าจะจ่ายเท่าไหร่ว่ามา
เธอก็ได้เสนอว่าหนูขอจ่ายพันได้ไหมครับพี่

หญิงสาวผู้โพสต์ก็ยังระบุต่ออีกว่ามีการพูดคุยต่อรองกับตำรวจ
ดาราจีบจีบติชมมีหมด

แล้วก็บอกว่านะฮะตรงนี้บอกว่า
สุดท้ายเธอระบุว่าในรถของเธอเนี่ยมีเหล้าอยู่
เธอจึงเอาเหล้าเนี่ยไปแลกกับการไม่ต้องจ่ายเงินไม่ต้องขึ้นศาลเสียค่าปรับฮะ

แสดงว่าถ้าจากสองหมื่นจ่ายพันเนี่ยแต่ในกระเป๋ามี
ใช่ห้าร้อยด้วยแล้วก็ให้เหล้าไปขวดด้วย
ก็รวมกันก็อาจจะแบบคิดว่าเป็นหลักพันอะไรอย่างนี้

ตำรวจโดนอย่างนี้ อย่างนี้ก็โดนไป
เนาะ อืม นะฮะ แน่นอนครับตำรวจก็ซวยไปด้วยฮะตอนนี้ ค่ะ
แต่หนักกว่านั้นตอนนี้ฝุ่นแถวบ้าน
เมื่อเช้านี้เถียงกับหลานบอกว่า
หลานบอกดูดูฝุ่นสิเต็มเลย
บอกคิดให้ดีได้ไหมคิดว่ามันบอกได้ไหม

นี่เมื่อเช้านี่แล้วนะขี้มุกขี้ตาไหลแล้วนะเมื่อเช้า

ยอดตึกไม่เห็นแล้ว ครับผม ไม่เห็นไม่เห็น เป็นอย่างเงี้ย ตอน เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
อันนี้เอาจริงจังหวัดไหนปลอดภัยอะจังหวัดไหนอากาศดี

หรือจังหวัดอะไร อ่านไปก่อน ดูไม่ทันถามเยอะเหลือเกิน อีหอยหลอด อยู่ดีก็จะไปอากาศบริสุทธิ์ซะงั้น อยากอยากรู้ว่าจริง ๆ ที่ไหน
เหลืออากาศดีๆบ้างไง ก็อยู่บ้านไงเปิดเครื่องฟอกไงพี่ เครื่องฟอกยี่ห้ออะไร

อันนั้นดีกว่าอันนี้ดีกว่าอีกนะ ให้มีก่อนเถอะมันขาดตลาด
อะแยะ เอาสักยี่ห้อแม่ได้อยู่ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เขาบอกว่าหนักหนา ภูเก็ตเท่าไหร่คะ พี่เหมียวลองนี่ลองหาดิ ภูเก็ตก็ไม่น้อย ห้าสิบสองก็เกินมาสอง
กรุงเทพเท่าไหร่พี่เหมียว กรุงเทพร้อยเจ็ดสิบบัตรนาวนะบัตรนาวนะเมื่อเช้าร้อยแปดสิบ ไม่มีมีเขียวเลยค่ะคุณ เหลืองไม่มี แดงเลย สุดยอด แล้วก็เหลืองแดงส้ม
เขียวเลย อืม เขาบอกว่าหนักหนาสาหัสนะคะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า วิกฤต ไม่มีเขียวเลย อะต่อครับพี่ผัดฮะ
ทั่วกรุงเทพและปริมณฑลนะโอ้ควบหน่วยควบคุมมลพิษนะคะก็รายงาน
ว่าคุณภาพอากาศเนี่ยเขาบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยนะคะวัดได้ ห้าสิบสามถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไมโครกรัม
ซึ่งมาตรฐานมันไม่ควรเกินห้าสิบนะ
แต่ว่าโดยปริมาณฝุ่นละอองที่มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเนี่ย
เริ่มมีผลต่อสุขภาพ สามสิบหก พื้นที่
และพื้นที่สีแดงนะมีผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนนะ
ที่ไปออกกำลังกายกลางแจ้งอู้เมื่อเช้ายังมีคนไปวิ่งที่สวนอยู่เลยอะ
เราเห็นเขาบอกว่าคนที่ไปออกกำลังกายกลางแจ้งสิบสี่พื้นที่นะคะ
ก็ได้แก่ฟังไว้นะริมถนนกาญจนาภิเษกนะคะ อันดับตลอดเว
เขตบางขุนเทียนค่ะริมถนนอินทรพิทักษ์เขตธนบุรีนะคะ
แล้วก็เขตบางคอแหลมเขตยานนาวาริมถนนรัชดาภิเษกท่าพระ เขตธนบุรีนะคะ
อันนั้นติดแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะนั่นน่ะโอ้นะคะแล้วก็เขตคลองสานเขตบางกอกน้อยเขตภาษีเจริญนะคะครับผม
เขตพระนครเขตถนนพระรามสองเขตบางขุนเทียนโอ้โหเยอะมาก
เขตบางนานะทรงขนองพระประแดงสมุทรปราการตำบลปากน้ำ

สมุทรการมหาชัยสมุทรสาครด้วย

ขณะที่ฝุ่นละอองขนาดไม่เกินสิบไมครอนนะคะ
อยู่ที่เจ็ดสิบหกถึงร้อยหกสิบเจ็ดไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตรนะ
ก็คือเกินมาตรฐานที่บริเวณอยู่ที่นะคะ
แขวงฮีรันรูจีนะคะธนบุรีนะคะ

แล้วก็เขตบางขุนเทียนดินแดงเขตเรา

สมุทรปราการปากน้ำอ้อมน้อยกระทุ่มแบน

วันหลังรายงานข่าวคือเขตที่ปลอดภัยดีกว่าพี่

ในกรุงเทพนะไม่มีเลยที่เป็นสีเขียว
เป็นสีส้มหมดนะฮะทุกอันที่ผัดไทยพูดมา
แล้วก็เพิ่มหมดเลยไม่ว่าจะเป็นฝั่งธนบุรีด้วย
อันที่ปลอดภัยที่มีสีเขียวคือที่จังหวัดน่าน

โมยไม่มีแล้วแหละคือชนบทถูกไหมคะ เอ๊ะคุกคักคุกคักคุกคัก โจร เงียบจนหมีเดินเข้ามาในบ้าน นอนตรงไหน
ก็ไม่ใช่นึกว่าอะไรเปิดไปดูนึกว่าเป็น
อกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเปิดหมีค่ะ อยู่ในบ้าน อืมหาอะไรกิน อยู่ตรงไหนของ ใต้ถุนในบ้าน โอ้เอ็นดูนางอยากกินอะไร ไส้อั่ว หาอะไรกิน ใช่ อยากกิน เพื่อนหนูก็เลยตอนกลางวันก็ปิดบ้านไปเลย คือหมี ทุกอย่างมี อากาศดี
จะมาตลอด อ๋อ เชียงใหม่ก็ที่
ตำบลสุเทพอำเภอเมืองแล้วก็ที่แม่ห้อง

เป็นสีเหลืองที่เชียงใหม่กับเชียงรายนะ
แม่เดี๋ยวดูผลตอนนี้กรุงเทพอยู่อันดับสิบสองของโลก

ตอนหก โมงสิบห้า ที่ผ่านมานี่ค่ะ โอ้ โห

นี่ประเทศที่ไม่น่าเชื่อ
แซงแซงมุมใบอินเดียนะคุณแม่

ร้อยสามสิบคุณแม่ค่ะ อินเดีย

คีกิสถาน คีกิสถาน คีกิสถานค่ะ
โคโซโวอินเดียร้อยเจ็ดสิบแปด บังกลาเทศรัสเซียแม่
เฮอร์เซโกวีนายี่สิบ เฮอร์เซโกวีนาแบงคอกไทยแลนด์มุมไบ
เราชนะมุมไบ ไม่ใช่หมายถึงว่ามากกว่ามุมไบหนึ่งขีดนะคะ

ลาโนอิตาลีก็หนักมาก

มันคือภัยพิบัติของของอากาศ
มันเกิดจากมนุษย์ด้วยแล้วก็ความไม่ไม่เคลื่อนตัวไม่เคลื่อนตัวของ ไม่เคลื่อนตัวของอากาศด้วยอ๋อ คือ
คือเราสร้างมลภาวะให้ตัวเองแล้วก็จากอุตสาหกรรมจากรถจากการเผาไหม้
ซึ่งเมื่อก่อนมันมีแต่มันหายไปเร็วแล้วมันก็ไม่มีสื่อโซเชียลอย่างตอนนี้

แล้วถ้าหน้าร้อนอย่างนี้มันจะอยู่นานไหมไม่เกี่ยวเลย

เดี๋ยวเธอรอดูตอนเผาทางภาคเหนือจะหนัก

นี่เดี๋ยวไปนั่นไปหรือไม่ก็ไปเชียงใหม่ไปอยู่ ภูเก็ต

นาอานตำบลนาอานอำเภอเมืองจังหวัดเลย
ไปได้สีเขียว สามสิบเจ็ด อะ เอา ใช่

ใหญ่สงขาสตูนสุราชธานี

แต่บางคนที่อย่างพี่ผัดเห็นตอนเช้าคนมาวิ่งอยู่คือเขา

รู้สึกไม่กลัวหรือว่าเขาไม่ได้ตามข่าวหรือว่ายังไง

เพราะว่าเขาก็ออกประกาศ พี่ว่าเขาไม่ทราบมากกว่า

ติดการออกกำลังกายจนไม่อยากเชื่อเพราะยังหายใจออกอยู่ไหม แต่มันไม่ได้นะ
แล้วก็กาญจนบุรีก็สีส้ม
ราชบุรีเก้าสิบเอ็ดแน่ทำไมอะมีถล่ม

ใครอยู่เมืองกาลกับราชบุรีส่งข่าวหน่อยสิคะว่าจังหวัดเป็นไง

หรือที่หรือที่บ้านหรือหมู่บ้านเป็นยังไงล่ะ

ส่งมาได้ครับแม่ เธอภาคตะวันออกก็สีส้มประหลาดไหมอยู่ติดทะเล
หรือว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่แล้วก็รู้สาเหตุว่า

ลองส่งมาให้ให้พวกเราทราบนิดนึงว่า
สาเหตุการเกิดควันหรือว่าฝุ่นเนี่ย

มีเผาไหมหรือว่าอย่างจังหวัดชายทะเลเนี่ย
เป็นเพราะโรงงานอุตสาหกรรมเปล่า

นะ แสดงว่าอากาศนิ่งมาก

ต่อไปในอนาคตลูกหลานเราจะเป็นไงเนี่ย

ก็เนี่ยลูกพี่มันบอกว่า
ผมจะไม่มีลูกเพราะผมทำให้โลกนี้อยู่

แต่มีเมียนะคือยังมีความสุขบ้าง

ยังยังไม่ตัดทางโลกทั้งหมดแต่เมียจะมี

คงสงสาร วางแผนลำบากครับตอนนี้
คืออยู่ใจกลางยุโรปเลยอยู่เยอรมันเลย

เดี๋ยววันพรุ่งนี้วันเสาร์วันเด็กอะ

ท่านนายกเขาบอกว่าให้รถบรรทุกเลิกวิ่งพรุ่งนี้นะครับผมหนึ่งวัน

คือใส่หน้ากากแต่ก็นั่งรถเมฟรีนะแม่

เขตไหนที่เด็กจะมาเที่ยวมากตรงที่
เดี๋ยวนี้มีเขาดินไหมเขาดินไปอยู่ไหนแล้ว
ยังยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ ถูกนะครับผม ยังไม่เสร็จ

งั้นไปลงไปที่นี้อยู่ริมแม่น้ำอาชดี

คือว่าพรุ่งนี้แล้วจะเป็นงานวันเด็กแห่งชาติ
หลายครอบครัวคงกำลังมองหาสถานที่จะพาลูกหลานไปเที่ยวกัน

วันนี้เรามีงานดีมาแนะนำกับงานนี้เลยค่ะ
โดยสร้างปรากฏการณ์ความสุขสุดมหัศจรรย์เต็มรูปแบบครั้งแรกในประเทศไทย
ด้วยการยกขบวนสุดยอดคาแรคเตอร์การ์ตูนดังที่ครองใจเด็กๆจากทั่วโลกไว้ที่นี่
บรรยากาศจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ ไปชมครับ ไอคอนสยามแลน
มาร์คริมแม่น้ำเจ้าพระยา สร้างปรากฏการณ์ความสุขครั้งยิ่งใหญ่ เปิดประสบการณ์ความสนุกและโลกแห่งจินตนาการแบบไร้ขีดจำกัด มอบเป็นของขวัญสุดพิเศษให้กับเหล่าเยาวชนไทย เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่ง
ชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ซึ่งเป็นการรวมตัวเป็นครั้งแรกในเมืองไทย
ของสุดยอดคาแรคเตอร์การ์ตูนชื่อดังจากสหรัฐอเมริกา

ที่ยกขบวนมามอบความสุขด้วยกิจกรรมต่างๆ มากมาย

ใครที่อยากจะหาสถานที่นะคะ
ที่จะพาน้องหนูไปเที่ยวในวันเด็กนะคะ
ไอคอนสยามมีงานที่ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ
แล้วก็มาที่นี่สนุกแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมสามารถพาน้องหนู
ไปสร้างปรากฏการณ์ความสุขสุดมหัศจรรย์กันได้
ที่ไอคอนสยามถนนเจริญนคร

ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เชิญ

รีบโทรตามตำรวจมาช่วยครับ
เมื่อวานนี้ฮะเจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรแสนศุกร์ครับ
ได้รับแจ้งจากนายสายชนนะครับผม

ผู้ประกอบการขายอาหารลิงฮะ

นะครับตะบนแสนสุกอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนั่นเองนะฮะ
พบว่าลิงเนี่ยเอาปืนมาเล่นอยู่ข้างถนนครับ

ที่เกิดเหตุพบลิงเพศผู้กำลังเล่นอาวุธปืนสั้นแบบลูกโม่
ซึ่งจึงให้นายสายชนเนี่ย
เอาไม้ที่ผูกถุงพลาสติกไล่ลิงให้ปล่อยปืนลงพื้น

พบว่าเป็นอาวุธปืนสั้นแบบลูกโม่มียางรัดไว้ครับ

แบบซ้อมคาอยู่หนึ่งนัดครับ

เป็นอาวุธปืนจริงแต่ชำรุดยิงไม่ได้
และไม่ทราบว่าเป็นของใครด้วยนะฮะ
นายสายชนเปิดเผยว่าตนกำลังขายอาหารลิงให้กับนักท่องเที่ยว

เนี่ยก็หยิบปืนเล่นอยู่ก็ตกใจครับ
โทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ถึงจะเป็นปืนชำรุดหรือไม่ชำรุดแต่มีลูกกระสุนบรรจุอยู่

จึงฝากเตือนนักท่องเที่ยวนะครับผมหรือว่าคนทั่วไป

ให้รีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
อย่าไปหยิบดูเพราะหากเป็นอาวุธปืนจริง

หรือหากเป็นปืนที่คนร้ายก่อเหตุ
ยิงใครมาแล้วลายนิ้วมือเราไปติดเนี่ยที่ปืนนะครับ
ทำให้ตำรวจอาจสงสัยได้ว่าเราอาจจะเป็นคนร้าย

ถ้าจ่อก็ตึบเหมือนกัน ก็เจ็บ

นะฮะตรงนี้ ได้ได้ นึกถึงหนังเรื่องนั้นเลยอะ

ไม่หนังเรื่องที่ลิงถือปืนยิงอะที่เป็นอะไรเอฟอะ
เฮ้ยแต่ทำไมเอามาทิ้งตรงเนี้ย
ก็คงอาจจะทิ้งไปที่อื่นก็ได้แล้วลิงมันลากมาเล่น

แต่นึกถึงปืนคนที่ขายอาหารลิง เอ๊ะนั่นมันทรงปืนนั่นมันทรงปืน นะฮะแล้วห่อมาขนาดนี้ด้วยนะครับ นี่คือน่าจะไปทำอะไร แล้วถ้าเกิดน้อง
เขาไม่รู้น้องลิงเขาไม่รู้เขา ใช่อะหรือไปยิงนึกออกป่ะ โดนเองอะ
แต่ลูกซ้อมอาจจะ เพราะสมมติอะสมมติแม่ผัดแม่ผัดเห็นลิงแม่ผัดอยากเอาซื้ออาหารของคุณลุงเนี่ยไปให้ลิง มามามามาปรุง โห คือไม่เข้า
เพราะหนังเหนียว เฮ้ยแต่เธอกำลังมีเมตตาอยู่วิญญาณเธอจะไปสู่ที่ที่ดี มันไม่ตายหรอก ไม่เป็นไรหรอกเพราะหนังเหนียวแม่
ถูก ไม่ได้สักนะเหนียวธรรมชาติ ฉันไม่ตายนะ ลิงอะตายเพราะว่ากระสุนโดนฉันแล้วก็ย้อนไปโดนลิง ใช่ ครับผมนะฮะผนังนี่ยู่เข้าไปแล้วก็
แต่มันสะดุ้งอยู่เหรอแม่มามามาเอาให้อาหาร มามามาปุ๊บอุ้ยอ้าวลิงตาย เหรอแองจี้เหรอ happy เหรอลูกเหรอ ครับผม เอ๊ะทำไม ไม่แค่แบบตกใจแบบเผื่อถ้าเกิดไม่ใช่อะถ้าเป็นเด็กนะแม่อะ เออใช่แต่เราว่าต้องเอามาทิ้ง
ที่นี่แหละลิงพวกนี้ไม่ได้ไปไกลพี่เหมียวมันไม่ออกไปจากเขานี้มัน
อยู่ระแวกนั้นแหละ เพราะว่าเขารู้ว่า เขาไม่หยิบชาวบ้าน ฉันเคยโดนดึงไอ้กระจกข้างรถอะ เหนียวลงมาเลย ไปที่ มัน หักไหม
มันคว่ำลงมาไม่ได้หลุดออกจากตัวรถ
มันเล่นเสาอากาศ เออด้วยอันนั้นเดี๋ยวนี้ไม่มีเสาอากาศเขายังชั่วเมื่อก่อนโดนไปกินอาหารเขาสามมุกเนี่ยต้องสังเวยรถให้พี่ลิง

แต่จริงลิงสามมุกสุภาพสุดแล้ว

สามยอดนั่นถูกไหมเขาจะเป็นสองสองสองพันนะ ถ้าในพระการเนี่ย อ่าใช่สองสาย
จะเรียบร้อยแต่ทางสดีสำยอดเขาจะแบบว่าเป็นนักรบ แต่ไม่

ก็ไปตีกับลิงที่ทางเหนือ แล้วก็ แล้วพอตีเสร็จเขาก็กลับมา แล้วก็เอาคนที่บาดเจ็บเนี่ยลิงที่บาดเจ็บเนี่ยแบกมารักษา เออเธอลองไปถามคนลพบุรีดิคนลพบุรีเล่าให้ฟังเขาจะเขาจะมีมีมีอะฮะ จริงเหรอ เฮ้ย
คือคาบลิงบาดเจ็บขึ้นรถไฟกลับมา

เขาจะมีแมทล้างตากัน

ผมเคยเห็นแต่ฝั่งพระปางสามยอดข้ามถนนมา

ว่าเจ้าของบ้านตรงอะไรตรงเส้นกลางถนน

นั่นก็ดุตรงนั้นก็ไม่ใช่ลิงท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวแต่ลิงไม่ท่องเที่ยว ครับผม

แพ้แต่ชอบอะยกพวกตีกัน
เออแล้วมีนั่งแล้วนั่งรถไฟไปไง
ฉันชอบตรงนี้แล้วนั่งบนหลังคา โอ้สุดยอด
เขาก็รายงานว่าในโดนัลด์ทรัมป์ท่านประธานาธิบดีของสหรัฐแล้วก็จัสตินทรูโด
ต่างก็เชื่อว่าโศกนาฏกรรมเครื่องบินตกในอิหร่านเครื่องบินของยูเครนอะ
เป็นฝีมือของอิหร่าน อันนี้ย้ำนะคะ ประธานาธิบดีสหรัฐเป็นผู้กล่าวค่ะ นายทรัมป์เปิดเผยว่า อือฮึอืม
ตนไม่เชื่อว่าเครื่องบินยูเครนตกเพราะความขัดขัดข้องทางเทคนิค ใครบางคนจากอีกฝั่งใน เครื่องหมายคำพูด อาจจะทำเรื่องผิดพลาดไป ซึ่งมันเลวร้ายมาก ขณะที่ทรูโดก็ให้ความเห็นว่ามันมีหลักฐานปรากฏให้เห็นชัดเจนว่าเครื่องบินตกเพราะอะไร ครับฮะ อื

ขึ้นจากสนามบินนานาชาติอิหม่ามโคไมนีของเตฮารานประเทศอิหร่าน
ไม่กี่นาทีหลังจากเทคออฟก็ตกลงแล้วก็ฆ่าชีวิตผู้โดยสารและลูกเรือยกลำเลย
คลิปวิดีโอหลายคลิปบนสังคมออนไลน์ก็เผยเห็นวัตถุบางอย่างลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า
แล้วก็ถูกวัตถุบางอย่างเหมือนเป็นมิสไซด์พุ่งโจมตี
วิธีต่อมาวัตถุลอยฟ้าดังกล่าก็พุ่งลงตกพื้น

สิ่งที่ปรากฏในคลิปเหล่านี้คือเครื่องบินยูเครนที่ถูกอิหร่านยิงตก

โดยหน่วยข่าวกรองของสหรัฐและประเทศพันธมิตรก็ออกมาเปิดเผยว่า
กองทัพอิหร่านคือผู้อยู่เบื้องหลังโศกนาฏกรรมครั้งนี้
และเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าระบบจรวดต่อต้านอากาศยานของอิราณ
เชื่อว่าเป็นไปด้วยความผิดพลาด
อันนี้เป็นจากทางฝั่งของสหรัฐที่พูดทั้งนั้นนะคะ

ระบุว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นการโกหกครั้งใหญ่
และเป็นสงครามจิตวิทยาที่มุ่งโจมตีอิหร่าน
ยิ่งขึ้นขึ้นไปไม่ไม่ไม่สูงเนี่ยโอกาสรอดก็ไม่ได้ว่าเยอะ
กว่าใช่ไหม หมด ค่ะแล้วก็ผู้โดยสารเกิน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
ไม่ว่าแมงดาเนี่ยมีสองชนิดคือกินได้และกินไม่ได้ เออ จริงๆหลายท่าน ไม่ จริงๆ หลายท่านคงทราบแหละแต่เราอะเราอาจจะไม่ทราบ มันมันอย่างนี้พี่มันเป็นพันมันเป็นไม่ใช่ราคาเป็นพันแล้วกินไม่ได้นะ แมงดา อ่า ฟัง จริงเหรอพี่ ผัด ไม่ ผมตื่นเต้นอะไร มันเป็นตัวผู้ตัวเมียไม่ใช่เหรอไม่หมายถึงว่า เป็นแมงดาทะเลหรือว่าแมงดาที่แบบแมงดานาอย่างนั้น อ๋อนี่แมงดาทะเล ไข่ไข่ไข่ น้ำ
เขาบอกว่าแมงดาเนี่ยมันมีอยู่สองแบบก็คือแมงดาจาน
แมงดาจานหรือแมงดาทะเลหางเหลี่ยมไม่มีพิษนะคะ
สามารถทานได้ลำตัวใหญ่กว่าแมงดาถ้วยนะคะ
พื้นผิวด้านบนเนี่ยเรียบมีสี น้ำตาลอม เขียวนะมีหางสีเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมนะคะ มีหางเหลี่ยม แล้วก็มีมีสัน มีสันและหนาม เนี่ย เรียวคล้ายๆ เรียงคล้ายๆกับฟันเลื่อยนะคะ ไหนอะ เรียบไหม ครับ สี่เหลี่ยมครับ ครับ ผม ครับผมสี่เหลี่ยม เลย สี่เหลี่ยมอะ
พบอาศัยอยู่ตามพื้นทะเลวางไข่บริเวณชายหาดชายฝั่งเนี่ยนะคะแต่ว่าแมงดาอีกอันหนึ่งที่บอกทานไม่ได้อีกตัวหนึ่ง
แมงดาถ้วยหรือแมงดาไฟนะมีพิษกินไม่ได้
ลำตัวนะลูกโค้งกลมนะคะ มีหางกลมเมื่อกี้หางเหลี่ยมนะ อันนี้หาง กลม เออ มี ดูหางเอา มีผิวด้านบนนะคะ จะมีขนขน สั้นๆนะคะ สีน้ำตาลอมแดงนะ ครับ ดู หางเอา อ๋อ โอ เค แล้วไงอ่า ด้านบน

มีหางค่อนข้างกลมไม่มีไม่มีสันไม่มีหนาม
ตัวกินได้นะมีสันมีหนาม ตัวนี้ไม่มีหนาม ครับ
พบอาศัยอยู่ตามพื้นทะเลที่เป็นดินโครนแล้วก็ตามคลองชายคลองป่าชายเลนนะคะ
ฝั่งอ่าวไทยจะพบแมงดาทั้งสองชนิดนี้มากที่สุด
จากข้อมูลทางวิชาการพบว่าสารพิษที่พบอยู่ในเนื้อและไข่ของแมงดาถ้วย
ก็คือสารเทโรโดท็อกซินและสารซาซิท็อกซินนะคะ
ซึ่งเป็นสารชนิดเดียวกับที่พบในปลาปักกะเป้า
เป็นสารที่ส่งผลกระทบต่อระบบการควบคุมหายใจ

ผู้ที่ได้พิษจากแมงดาทะเลอาการเป็นอย่างนี้นะ
เมื่อกินเข้าไปหลังจากสิบถึงสี่สิบห้านาทีนะ
ก็อาจบางคนอาจจะแบบว่าทนนิดนึงก็ลามไปถึงสามชั่วโมงแล้วถึงออกอาการได้

ใช่ขึ้นอยู่กับจำนวนที่รับประทานคือกินมากกินน้อยด้วยนะคะ
หรือปริมาณของพิษที่รับเข้าไป
เริ่มนะมึนงงนะ
รู้สึกว่าชาบริเวณโคนลิ้นปากปลายมือปลายเท้านะคะ
แล้วก็มีกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ
รวมทั้งอาจจะมีอาการขึ้นไส้อาเจียนท้องเสีย

ถ้าไม่ได้กินอีโนนะมันจะฟูมปากนะ
แล้วก็ บางรายรุนแรงนะ
อาจจะเสียชีวิตได้ภายใน หกถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง
วิธีประถมพยาบาลเบื้องต้นนะ
ไม่มีอะไรเลยค่ะรีบเอาส่งโรงพยาบาล
นะไม่ได้ไม่ได้ห้ามให้รับประทานน้ำหรือยา
เนื่องจากผู้ป่วยอาจจะไม่ได้สำนึกได้นะสำลักได้
ทำไมเนี่ย ครับผมตรงนี้นะฮะ จากนั้นนะคะ

เพื่อความปลอดภัยนะคะก็ให้หลีกเลี่ยงซะนะ
พี่รู้ไหมเราจะพลาดตอนไหน ตอนนี้พี่ฟังผัดตอนไหน

ไปกินแมงดาทะเลที่อยู่ในลักษณะบรรจุหีบห่อ

มันมายังไงก็ไม่รู้มาแค่ไข่เขาบอกว่าถ้าไม่เห็นตัว
ไม่เห็นหางห้ามรับประทานเด็ดขาดนะคะ
แล้วก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประมงจังหวัดใกล้บ้านท่าน
หรือนะคะกรมประมงโทรจดไว้นะ
ศูนย์สองนะคะห้าหกสองหก

ไม่มีพี่มันเป็นอย่างนี้ศูนย์ สอง ห้า หก สอง ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์
ฉันแพ้ภายในสิบนาทีฉัน
ก็ต้องเมมไว้ ต้องเมมแล้วก็เป็นออโต้อืมอะจดอีกทีนะ
โรงพยาบาลไง โรงพยาบาลแถวบ้านเนาะเบอร์ เบอร์เบอร์ฉุกเฉินอะเบอร์ฉุกเฉิน
เพราะฉะนั้นร้านไหนที่มีตะไข่มา ต่อไปก็ต้องเอาตัวมาโชว์ด้วย
ตอนนี้ตามร้านกินระบบเชื่อใจร้านดัง
ร้านไหนที่เคยไปแล้วไม่เป็นอะไรก็ อย่าไปซื้อข้างทางอย่างนี้ป่ะ ก็กลัว
พอดีไม่ชอบกินก็รอดไปกินไหมไข่แมงดา
ไข่แมงดายำใส่แมงดาใส่มะม่วงสับใส่หอม
ใส่มะม่วงหิมพาน ไปเอามาสาธิตการทำเลย
มันอร่อยมากมันมัน มันดี มันมันมันหวานมันเปรี้ยวมันเค็มนะ นะฮะคนชอบยำนี่น่าจะ

ไม่แต่ปกติเวลาชาวไปกินเขาก็จะใส่ตัวมาเลย

ใส่เปลือกมันมา เขาจะเอาตัวให้ดูแล้วว่าเขาควานที่หลัง

ถูกนะครับผมมาถึงเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราวของออยที่มาเตือนกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
หลังพบไส้กรอกไก่กับไอศครีมนะครับบางยี่ห้อเนี่ยไม่ผ่านมาตรฐานครับ
พบว่าผลิตภัณฑ์ไส้กรอกไก่นะครับไก่อร่อยตา
ทิพย์เดียดานะครับรมควันหนังกรอบนะฮะ
ตรวจพบกรดเบนโซอิกนะครับหรือว่าสารกันบูดเนี่ย

แล้วก็ไนตรายนะครับหรือว่าดินประสิวฮะ
มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง กิโลกรัมถือว่าเยอะมากนะครับ

ที่อนุญาตให้เพียง แปดสิบ มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ
และเมื่อคำนวณการได้รับสัมผัสนะครับผม
ในไตรจากการบริโภคผลิตภัณฑ์ดังกล่าว

นะครับผมจึงเป็นอาหารที่มีสิ่ง
ที่น่าจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพเจือปนอยู่นะครับ
นอกจากนี้ยังพบว่าผลิตภัณฑ์ไอศครีมฉลากนะครับระบุ
รวมมิตรโคโคนัทไอศครีม
ไม่เข้ามาตรฐานอาหารด้านจุลินทรีย์ บอกชื่ออย่างนี้เลย
ถูกครับผม นะฮะชี้แจงกันเลยที่ทำให้เกิดโรค ที่ไหน

ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของประชาชนจึงได้ออกประกาศ

เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจก่อเกิดต่อสุขภาพได้
สำหรับการบริโภคสารกันบูดติดต่อกันเป็นประจำ
จะทำให้ร่างกายขับสารเหล่านั้นออกมาไม่ทันนะครับ

ทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยตามมาได้
อีกทั้งสารบางชนิดเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้นั่นเองฮะ

แกะแล้วแกะแล้ว พรีเซนเตอร์หล่อด้วยก่อน
เวลาผมเวลาก่อนทานที่ผมชอบ

ดมก่อน กลิ่นคุ้นเคยของเด็ก ๆตอนเด็กนี่คือของดีอะตอนเด็กอะมันคือของหรูหราของฉันมาก ใช่ฮะถูกต้อง กลิ่น smell welcome มาก
เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปว้าวกับบรรยากาศจับจริงแจกจริง
สุดว้าวของฮานามิครับ

ลุ้นรางวัลว้าวที่ฮอตที่สุดในตอนนี้
ฮานามิ Japan Trip ครับว้าวกำลังสองกับมาริโอและอาจารย์คทาครับ เขาจับรางวัลใหญ่ครั้งแรกกันแล้วนะครับและได้รายชื่อผู้โชคดี เย้
ไปเที่ยวญี่ปุ่นฟินๆ ว้าวกำลังสองกับมาริโอและอาจารย์คฑาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับใช่แล้ว ใช่ค่ะ ขอบอกว่าน่าอิจฉามากนะคะ ผู้ที่โชคดีที่ไปทริปนี้เป็นทริปที่ว้าวที่สุดนะคะ

แบบว้าวกำลังสองที่มีแต่ฮานามิเท่านั้นนะคะ
ก็ได้ฟินกับวิวภูเขาไฟฟูจินะคะ
ทะเลสาบฮาชินะโตเกียวสกายทรีนะคะแล้วก็
ได้นั่งกินเบนโตะกับมาริโอใต้ต้นซากุระ
แล้วก็ได้เพิ่มพลังบวกรับพลังธรรมชาติ
กับอาจารย์คาทาชินบัญชรนะคะ พูดแล้วก็อิจฉาค่ะครับผม
ใครอยากไปฟินแบบนี้นะคะก็ต้องส่งซองมาลุ้น
กับฮานามิกันเยอะๆเลยนะคะ ใช่ค่ะ และที่สำคัญนะคะครับผม
ยังเหลือรางวัลใหญ่นะคะทริปญี่ปุ่นอีกหกรางวัลให้ลุ้นกัน

ส่วนรางวัลอื่นๆนะคะ อย่างเช่นนะคะสร้อยคอทองคำ
แล้วก็ยังมีแจกอีกเพียบงานนี้จับแจกกันรัวๆ นะคะ ค่ะ นี่นี่คนที่ได้
ซึ่งจะประกาศผลผู้โชคดีกันทุกสัปดาห์ค่ะ
ท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมสามารถไปลุ้นกันได้ง่าย
ด้วยการส่งซองเปล่าฮานามิรสชาติใดก็ได้นะคะที่อยู่ข้างหน้าเรา
นี่แหละด้วยการส่งซองเปล่าเนี่ยฮะขนาดตามที่ร่วมรายการนะคะ
เขียนชื่อเขียนที่อยู่เบอร์โทรศัพท์หลังซอง
แล้วก็ส่งไปลุ้นที่ตู้ปนจุดสองสองปนส.

หนึ่งศูนย์สองสามศูนย์ ส่งได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมครับผม
หกสาม ก็อีกได้อีกสองอาทิตย์นะ ไม่แน่นะคะผู้โชคดีครั้งหน้าอาจจะเป็นคุณก็ได้
ส่งกันมาเยอะนะจ๊ะ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ใช่แล้วนะ ครับผม
ใช่แล้วและที่สำคัญคือซองเปล่าเป็นซองเปล่าฮานามินะฮะ
หลายคนส่งซองจดหมายเปล่าไปครับ ไม่ ได้ฮะ ไม่ได้นะครับอันนั้นไม่ได้ไม่เกี่ยวกันนะ ไม่ ได้ นะคะ
แล้วกินให้หมดก่อนไม่ต้องส่งฮานามิกลับไปทั้งซอง
ต้องกินให้หมดก่อนเพราะอร่อย อร่อยถึงชิ้นสุดท้ายจริงๆคุณแม่ ไม่ต้องแบบ เอาเอาใจฮานามิส่งส่งข้าวเกรียบกลับไปด้วย ยังเป็น

พูดไม่มีวรรณยุกต์ชิลี อันนี้ รสอะไรอะอร่อยอะ ชิลีเอออร่อยอะoriginal อืมรส hot chili ชิ ลีนี่ไงที่มันบอกเลย hot chili สีแดงคือ original ไห นหยิบมี สีเขียวอะไร โน ริป่ะ ไม่ อ่าใช่ สีเขียวนี่สีเขียว นี่ รถสิบล้อ
ใช่ บ้าเหรอ มาเป็นคันเลย รสโนริสาหร่าย นะฮะ สีชมพูอะไรพี่เหมียว อ่านไม่เห็นหยิ แต่เวลาเวลาฉีกซอง
ให้ฉีกแบบดีๆสวยๆแล้วอยากฉีกแบบนี้นะแม่สงสารมาริโอ

เพื่อนอยู่นะฮะขี่ได้ไหมฮะอย่าโดนหน้ามาริโอนะ นะครับ นะ เครียดเลย แล้วนะอะ พักกันสักครู่ค่ะ

สำหรับคู่ของซุปตาตัวแม่น้องอ้ำพัชราภานะครับ

แม้จบความสัมพันธ์แบบคนรักไปแล้วนะครับ
สนมในฐานะเพื่อนออกมาให้แฟนคลับได้ตามลุ้นกันอยู่บ่อยนะครับ
ล่าสุดครับน้องอ้ำพัชราภาได้ออกมาเปิดเผยหลัง
มีภาพไปดินเนอร์ในช่วงปีใหม่ด้วยกันว่าเราไปทานอาหารด้วยกันค่ะ
แล้วก็ตลอดอยู่ด้วยคือเราไปทานอาหารด้วยกันตลอด
อยู่แล้วก็ไม่เลยไม่รู้ว่าวันไหนบ้างจำไม่ได้จริง

ปีใหม่เนี่ยก็ไม่ได้อยากได้อะไรเป็นพิเศษอยู่แล้วค่ะ
และตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ให้บ่อยด้วย
คือเราก็เลยไม่อยากได้เพราะว่าเขาไม่ค่อยให้

ส่วนปีใหม่เนี่ยก็ต้องไปถามกับพี่ต๊อปดูนะครับ

พี่ต๊อป เออพี่ต๊อปแฟนปีใหม่ไง
ส่วนปีใหม่ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นปี
ปีที่เรากับไฮโซโพกเนี่ยครบรอบหนึ่งปีไหม
รู้สึกว่าเออทำไมอึดอัดทำไมอ้ำอึดอัดกับคำถามนี้จัง

ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะไง อ๋อ ต้องการอะไรฮะต้องการอะไรต้องการอะไร ต้องการอะไร อันนี้อันนี้แม่เชื่อ นี่ต้องการ
ต้องการอะไรจะมาบัฟปีใหม่กับป๋าต๊อบผมว่างั้น เดี๋ยวก่อนมันไม่น่าไปถึงปีใหม่กับป๋าต๊อบก่อน เออ ครับผม เออดูแหมกลัวหายดอกไม่ได้
เลย ตาย ตายโอเคจ้ะชนะเลิศจ้ะ แม่ อืม ค่ะ อยากอยากสู้ Is am are เขาเป็นอยู่คืออันนี้ R M is คืออยู่เป็น
ตรงนี้เรียบร้อยก็ไม่อยากให้โฟกัสเรื่องเวลานะ

เขาก็ลง เขาก็เป็นเพื่อนอยู่กับแม่ ค่อยๆ

ปีนี้ไม่ค่อยเชียร์ร้านดอกไม้ค่ะ

เขาบอกว่ามีข่าวเพจนึงเขาปล่อยข่าวมาว่าแซมเนี่ย
หนีกองถ่ายหนีไปบวชจะไม่ศึกด้วย

เขาบวชตั้งนานแล้ว

คงอยากให้ผมได้บุญเยอะถ้าให้บวชอีกจะบอกนะครับ

ไม่ได้บวชเหรอแฮชแท็กไม่ถือครับขำคาม

สรุปคือไม่ได้หนีไป
ภาพที่ออกเป็นภาพเก่ามีแฟนและพี่น้องในวงการ
ก็เข้ามาถามก็เลยออกมาตอบนี่แหละค่ะ

ทำไมอะเขาเล่นละครอะไรอยู่อะ มีค่ะเขา ละครเขาเองปะ จี เอ็ม
น่าจะ อมรินทร์หรือว่าพีพี ไม่ใช่พีพีทีวี อมรินทร์ พีพี อมรินทร์สามสิบสี่ แต่แต่ไทยรัฐทีวีสามสิบสองนะ

ไข่ ข่าวใส่ไข่ ข่าวใส่ไข่มี ใช่
พี่ผัดนี่ห้าสามแล้วนะฮะ แม่สู้แม่

พี่เดือดร้อนนะ ก็เห็นตัวเลขมาพอดี
มาแม่ต่อแล้วกัน ได้เวลาพูดก็ไม่พูดเนี่ย
น่ารักแล้วกันคู่รักแห่งปีนะคะ
คุณก้อยกับคุณตูน อันนี้น้อย อันนี้น้อยไม่ต้องใส่แว่น ไม่ใส่แว่นแล้วเหรออันนี้
คุณก้อยคุณตูนนะคะควงกันไปเที่ยวทะเล
งานนี้นะคะเขาถามว่าใครสนุกสุด
ใคร สุนัข สุนัข

เขาบอกคำตอบนะคะ ใส่หมวกไนกี้ตลอดแรตลอดแว
ให้แฟนออกมาล่าสุดก็ควงกันไปเที่ยวทะเลนะคะ
พร้อมกับพาน้องหมาสุดที่รักไป
สัมผัสทะเลเป็นครั้งแรกงานนี้สาวก้อย
ให้ทายสิคะว่าใครสนุกที่สุด
เรนโบสองพี่ตูนสามก้อยสี่ทั้งคนทั้งหมา

มีแฟนเข้ามาตอบกันเป็นจำนวนมาก

กลิ่นความรักลอยเต็มเลยค่ะพี่ก้อย

ทุกคนค่ะ ถูกทุกข้อแหละสองคนกับหนึ่งตัว
ตามง่ามง่ามหมาพันธุ์นี้ง่ามมันเน่าง่ายมาก ครับผม
ไม่ยากเดี๋ยวกระโดดลงบ่อสระว่ายน้ำจบแล้ว

ครับผม อุ้ยสระตายสระล้างกันตายเลยนะ ครับ
ผมพอดีจองเป็นวิลล่าไว้พูลวิลล่าไว้สบายเลย อะไรนะฮะ อ่าไม่คิดคนมาเช่าต่อ

รักปิดจ๊อปเพราะติดเพื่อนพระเอกร้อยเมียไฮโซสาว

นะครับผมแฉวงการมาแล้วเจ้าค่ะ
สัปดาห์นี้เปิดประเด็นร้อนของพระเอกร้อยเมียนะครับ

ฟาดเสร็จก็เขี่ยทิ้งจนโดนแฉไม่รู้กี่รอบ

อยากรู้ว่าพระเอกคนนี้คือใครตามเจ๊หว่างมาเลยค่ะ
ว่าด้วยเรื่องของพระเอกร้อยเมียตำนานความฟาดตัวพ่อที่มีภรรเมียเนี่ย
มากกว่าร้อยคนนะคะตั้งแต่เข้าวงการมา
ก็ได้ภรรเมียทุกสาขาอาชีพมากมาย
บางคนโดนหลอกซ้ำได้แค่สามวันสี่วันนะครับสามสัปดาห์
พระเอกร้อยเมียก็จะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
บางครั้งสามารถคบซ้อนได้นะครับผม
ไม่รู้เหมือนกันต้องถามเจ๊หว่างค้าขานะครับผมตรงนี้นะฮะ
และที่สำคัญก็คือนะครับเวลาไปบางเรื่องเนี่ย
สามารถฟาดนางเอกแล้วก็นางร้ายไปพร้อมกันได้ด้วยนะครับผม
โดยที่นางเอกนางร้ายไม่รู้เรื่องว่าตัวเองเนี่ยกำลังโดนสวมเขา
ล่าสุดพระเอกร้อยเมียแอบคบหากับไฮโซสาวรายหนึ่งครับ

พระเอกร้อยเมียก็จะต้องหลบซ่อนตลอดเวลา
ไฮโซสาวเนี่ยเริ่มรู้สึกอึดอัดรำคาญ
แต่พระเอกร้อยเมียก็ขอไว้ครับแล้วก็อ้างว่า

สังคมอ๋อถ้ากัดนี่มันแรง
ก็บไป ทางต้นสังขบเนี่ยนะ สังขบ
เมมไหมสั่งเมม สั่งเมมนี่ดูนานฮะนะครับผม
กำลังจะออนแอร์นะครับกลัวจะเรตติ้งตกนะครับ
ไฮโซสาวก็เชื่อสนิทใจแถมต้องทำตัวหลบ
ซ่อนๆตามพระเอกร้อยเมียไปด้วยสุดท้ายทั้งคู่ก็
ไปกันไม่รอดครับเพราะว่าพระเอกร้อยเมียเนี่ยติดเพื่อนมากชอบ
ไฮโซสาวว่านัดเพื่อนเล่นกีฬาบ้างล่ะ
เข้าฟิตเน็ตบ้างล่ะตัวเหม็นบ้างล่ะไม่อยาก
เจอบ้างล่ะจนไฮโซสาวทนไม่ไหวครับส่งข้อความร่ายยาวอืมคืออะไรนะ ครับซื้อครีมอาบน้ำให้นะครับ เขาบอกตัวเหม็นไง
ส่งข้อความร่ายยาว ว่าต้องทนว่าต้องทนอะไรกับเธอบ้าง แต่แทนที่พระเอกร้อยเมียจะพิมพ์ข้อความมาง้อหรือขอโทษ ว่า
กลับส่งสติ๊กเกอร์มาค่ะ โอเค แยกย้าย ง่ายขนาดนี้เลย ว่า เอาเหรอ
มาแทนยิ่งทำให้เซโซสาวของเราปรี๊ดแตกและบล็อกทุกช่องการติดต่อในที่สุด
จนตอนนี้พระเอกร้อยเมียของเราสบายตัวแล้วหันไปคั่วเงียบกับนางเอกรุ่นน้องในสังคมแทนเรียบร้อยครับ

โอ้อย่ามาแม่ตอนนี้หันมาแม่กูเชียร์

ไม่รู้ฉันไม่รู้เรื่องในวงการบันเทิงฉันรู้แต่เรื่องข่าวต่างประเทศ

เหรอโอเค เออเขาบอกไม่ใช่

ในนี้เขาบอกว่ามีการตอบโอเคแล้วก็แยกย้ายกันไป

เขาไม่แยกคนนั้นตัดไปเขาบอกเขาไม่ได้แยก
โอเค ถ้าคุณผู้ชมอยากทราบเข้าไลน์แม่เหมียวคนละสามร้อย เอาเปลี่ยนใหม่
ไลน์กรุ๊ปเนาะสามร้อยเบา
สามร้อยถูกเลยนะตลอดชีพเลยนะแม่ ถูก
แล้วก็รู้เรื่องหลายคนด้วย ไม่ใช่แค่พระเอกร้อยเมีย

ชื่อนี้ก็เวอร์ ก็มันเยอะไง

ของพี่อ้วนร้อยโล

มีไหมตั้งแต่ที่เราไปจีบสาวมรังสิตน่ะ

เธอจีบผู้หญิงในไมโครเวฟ

ไปเอาคืนก็น่าเกลียดฮะ มันน่าเกลียดฮะ ขนพวกไปแล้วไปยกขึ้น ยกลงมา ยกลงมาจากคอนโดมันอุบาทนะฮะ ไม่น่าเกลียดหรอก
ให้ไปเถอะเขาก็ทนกับกลิ่นเราได้ตั้งหลายเดือน
ใช่อย่างน้อยก็มีช่องแช่แข็ง ครับ ผมสุด เออ โอ้ย
ยอด ใส่แว่น พักสักครู่ ช่วงหน้า
ช่วงหน้ามาดูนะคะว่าคุณเจนนี่กับคุณลิลลี่เขาถาม

เพราะว่าถ้าไม่ใส่เนี่ยเดี๋ยวพี่มองโปสเตอร์ไม่ออกนะครับ
ใส่ขนาดเท่าบิลบอร์ดเลยนะฮะตัวหนังสือ
ครับผมใหญ่ทีเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวครับ

ที่ที่ ค่ะแม่ผัดค่ะ
ครับผม ก็เมื่อกี้บอกเจนนี่ไง

เอ้า โอ้ตาย
เจนนี่ลิลลี่นะคะ ได้หมดถ้าสดชื่น ชวนคุยแล้วก็ลืม
ตอบคำถามแฟนว่ามีเงินกี่บาท

ถามเขาว่าเนี่ยมีเงินกันเท่าไหร่แล้วพี่ว่าน้องมีเท่าไหร่

หนูว่ามีเท่าไหร่งานทุกวันผมว่าประมาณ๓๐ล้าน
โอ้โหเยอะเนอะพี่อยากยืมสักหกล้านได้ไหม
ไปยืมเขาสิครับมาถามอะไรผมแล้วฮะ
โอเคค่ะเป็นสองสาวพี่น้องนะคะที่กำลังโด่งดังอย่างมากเลยนะคะ
สำหรับนักร้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น

จากเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวนะคะ

จะเลิกคุยทั้งอำเภอ
เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม

เดียวเลยไม่เกี่ยวเลย กี่แสน

เขาบอกไม่อยากบอกเดี๋ยวคนมาดักปล้น ที่พูดมาทั้งหมดนี่คือจะไม่บอก แล้วพูดทำไม
หลักล้านแต่ไม่ถึงสองหลักหลักล้านคืออะไร ไม่ถึงสิบล้าน ไม่จริงอะ ไม่ถึง ไม่ถึงสิบล้านไม่เชื่อหรอก ไม่เพราะว่าเขาซื้อบ้าน
ซื้อรถไปเยอะไง ช่วงนี้ก็เลยอาจจะ ใช่

ก็ซื้อ บี เอ็ม แซด สี่ เขาก็บอกว่าเกินห้าล้านไม่ถึงสิบล้านใช่ป่ะก่อนที่เจนนี่จะพูดว่า
เกินสิบล้าน อะไรเนี่ย เกินยี่สิบอ้าว อ้าว อ้าว อ้าวสองหลักแล้ว คนละบัญชี ทำเอา น้องสาว อ้าว ตกลง ยังไง อ้าว อ้าว สองหลัก แล้ว ไม่คือพี่น้องเขามีคนละบัญชีไงอ่า แปดหลักนี่คือสิบล้านขึ้น อ่า

เจนนี่ทำไมฉันไม่รู้เรื่องนี้เลย
เจนนี่ทำไมฉันไม่รู้เรื่องนี้เลย

จากนั้นเจนนี่ก็เลยเปลี่ยนคำตอบนะคะ
บอกทีเล่นทีจริงว่าไม่ไม่เกินห้า

แต่พรุ่งนี้เจไปออกตรวจเด็ก

อากาศอย่างนี้ทำไงดีต้องใส่หน้ากากไหม

นะครับผมก็เอาหน้ากากติดไปสำหรับน้องด้วยเนาะ

หรือไปเที่ยวที่ไหนที่ไม่มีไม่มีฝุ่นเดี๋ยวไหม

ทำไมพี่เช้าชอบพาเด็กไปเที่ยวที่มืดอะแม่
ไม่มีฝุ่นนะครับผม

ส่วนน้ำดำดูปลาดีโม
พบกับข่าวใส่ไข่ได้ใหม่ในวันจันทร์วันศุกร์หน้านะคะ